ดูกันเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณยาย
คุณยายที่ป่วยอัลไซเมอร์แล้วไปหาเห็ดกับญาติ
ปรากฏพลัดหลงแล้วญาติเนี่ยตามหาอยู่เกือบสองวัน

คุณผู้ชมหลายคนคิดแล้วนะ
คืออายุท่านก็เยอะหกสิบเจ็ดปี

ปฏิหารคุณผู้ชมดูคุณยายเจอแล้วค่ะ
คุณยายนอนอยู่แบบนั้นเจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันประถมพยาบาลก่อน
อาจจะอ่อนเพลียนะคะสองวันแล้วเนี่ย
ยายไปอยู่ตรงไหนมาเขาหากันต้องสองวันนะคะ
ญาติเนี่ยเจอตัวแล้วยายบุญรัฐอายุหกสิบเจ็ดปี
ชาวบ้านหนองปล้องค่ะไปหาเห็ดกับญาติ
พลัดหลงกันตรงบริเวณดอยม่อนพญาแช่ค่ะ

แล้วทางด้านซึ่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
จุดที่หายไปอยู่หลังศูนย์ราชการจังหวัดลำปาง
ตั้งแต่บ่ายของ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา
สุดท้ายเนี่ยมีการไปเจอยายบุญรัฐค่ะ

ใกล้กับวัดม่อนพญาแช่ตรงนั้นห่างจากจุดที่
ญาติพยายามตามหาที่พลัดหลงกันไปเกือบห้ากิโล

และอย่างที่บอกว่ายายเป็นอัลไซเมอร์เนอะ

สุดท้ายเจอตัวยายอุญาติกอดกันร้องไห้ใหญ่เลยเนี่ย
ไปด้วยการชวนกันเข้าป่าหาเห็ด
ขี่มอเตอร์ไซค์จอดไว้ข้างทางในป่า

พอออกมาเสร็จเพื่อนของคุณยายบอกโอ้หิวน้ำเลยออกมา
บอกยายว่ายายยายเดี๋ยวยายนั่งรอตรงนี้ก่อนนะ
กลายเป็นว่าจะกลับมาอีกที

ตะโกนเรียกเท่าไหร่ก็หาไม่เจอไม่มีเสียงตอบรับ
รีบไปแจ้งเจ้าหน้าที่จนนำมากระทั่งการค้นหานะคะ

สุดท้ายพบแล้วคุณยายปลอดภัยดีค่ะโชคดีนะคะ ไทยรัฐข่าววันนี้นะคะขอบคุณอาจารย์ล่ามภาษามืออาจารย์ไพวันแสงสุนทรด้วยนะคะที่อยู่กับเราจนจะจบรายการเลยค่ะ